มันกำลังดำเนินการแล้วเขาก็บอกให้เราปิดเครื่องด้วน
หรือไม่ก็โปรดเป็นอ่าเปิดเป็นโหมดอ่าเครื่องบิน เครื่องบินอะ
เวลาเราขึ้นเครื่องบินเราต้องปิดหมดตัดสัญญาณไปเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้โอเคประเด็นอยู่ที่ว่าลุงป้านะ
คุณพ่อคุณแม่จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
จะคิดว่าเครื่องแห้งเครื่องรวงแบตหมดมันไม่
มันเหมือนลักษณะแบตหมดอะน้อง ที่อยู่ดีมันดับไปเลยอะ ใช่ครับ อ่า
แต่วันนี้ขอเตือนกันอย่างเป็นทางการนะฮะ
สำหรับเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าเนี่ย
ตอนนี้เขาเปิดให้ประชาชนจองสิทธิ์ได้ในวันที่แปดมีนาคม
แล้วก็จะใช้ได้เนี่ยคือวันที่สิบเอ็ดมีนาคมถูกต้องไหม
อันนี้คือที่รัฐบาลเขาทำให้นะครับ
แล้วก็ยี่สิบเจ็ดเมษายนเนี่ยจะเป็นวันที่เขาไปจองโรงแรมได้เป็นวันสุดท้าย นะฮะ
เพื่อให้วันที่สามสิบเมษายนเป็นวันสุดท้ายของการเดินทางแล้วก็สิ้นสุดโครงการเนี่ย
ขนาดนี้ปรากฏว่ามิจฉาชีพเร็วกว่า
ไอ้เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยค่อนข้างจะแมส

เราอยากจะไปได้ส่วนลดโรงแรม

เครื่องบินอะไรต่างนานาใช่ฮะ
ปรากฏว่าขณะที่ตอนนี้กลุ่มมิจฉาชีพเขาจะส่งข้อความไปหลอกประชาชนอย่างนี้นะฮะ
เขาจะลงลงว่าลิงก์เพื่อลงทะเบียนร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้า
เนื่องจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าเนี่ย
เอาจริงขอประกาศอย่างเป็นทางการยังไม่ได้เปิดลงทะเบียนใดทั้งสิ้นนะครับผม
ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนใดทั้งสิ้น

ตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมเปิดลงทะเบียนผู้ใช้สิทธิ์
จึงยังไม่มีการดำเนินการลงทะเบียนใด
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีอะไรก็แล้วแต่
ลิงก์อะไรเข้าไปแล้วแต่ว่าเราลงทะเบียน

หยุด เลย อืม ไม่ ปลอม ปลอมปลอมแน่นอนนะครับ
เชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการเนี่ย
ขอให้ระมัดระวัง อย่าหลงเชื่ออย่ากรอกข้อมูลบุคคลหรือคลิกเข้าไปในลิงก์ดังกล่าวโดยเด็ดขาด
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลขอให้ติดตามทางเว็บไซต์นะฮะเราเที่ยวด้วยกัน
อันนี้ขอประกาศอย่างก่อนที่จะไปข่าวอื่นกันเนี่ยนะฮะ

คือเอาจริงเราไม่สามารถห้ามมิจฉาชีพได้ว่า

คงไม่ได้ก็เลยต้องพยายามช่วยกันประชาสัมพันธ์

บอกพี่บอกน้องบอกลูกบอกหลานบอกพี่ป้านะ

ก็ต้องระมัดระวังด้วย นะครับเพราะว่าโจรมาในรูปแบบที่อะไรมาใหม่ ค่ะ
ปุ๊บเขามาใหม่พร้อมกันเป๊ะเลย ทันตลอดเลย ทันตลอดเลย
ครับ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย